ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ครูที่จังหวัดขอนแก่นมาร้องขอความเป็นธรรม เพราะว่าเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุนะคะคือรถเนี่ยชนกันตามปกติ แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องลุกลามบานปลาย กลายเป็นทะเลาะวิวาท แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ

คือคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือคุณมิวนะคะคนที่ร้องขอความเป็นธรรมนี่แหละคือเธอบอกว่าตอนนั้นเธอกับสามีเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านมาถึงสี่แยกนะ
สามีก็ชะลอรถจะเลี้ยวซ้ายแล้วมีรถกระบะขับมาทางตรงสองคันนะคะ
ชนเข้าที่ด้านหน้าฝั่งคนขับของรถเธอ
เธอก็เลยเรียกตำรวจมา
เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตำรวจอยู่นะคะ
ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยตอนนั้นมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะว่าคู่กรณีชนแล้วไม่หยุดรถลากรถไปจากจุดที่ชนหลายเมตรเลย
สามีที่เห็นเสื้อฟ้าก็เลยลงไปถามคู่กรณีบอกชนแล้วทำไมไม่หยุดรถ
คนขับรถกระบะปรากฏว่าเป็นเยาวชนอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ
ปีแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่สามีก็ไม่ได้เถียงอะไร
แล้วเนี่ยค่ะก็มาถึงจุดที่ผู้หญิงสวมเสื้อแดงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
บอกว่ามาตบหน้าสามีของเธอ
แล้วก็ผู้ชายในรถกระบะก็เข้ามาล็อกคอสามีลากไปข้างทาง
บอกว่าได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
รถเนี่ยก็ให้ทางฝ่ายประกันจัดการไป
แต่สามีที่ถูกทำร้ายขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
จะไม่รับการขอโทษและไม่ให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
สามีของคุณมิวค่ะนายกิตติคุณนะคะ
วันนี้เอาหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวน
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาท
แต่คุณกิติคุณบอกว่า เขาถูกทำร้ายร่างกายเป็นผู้ถูกกระทำ

แล้วไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็พบว่า

วันนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ พี่ก็พี่ก็พี่เป็นคู่กรณีก็ถ่าย
เก็บไว้เป็นหลักฐานผมก็โทรเรียกประกันเรียกตำรวจทีนี้ระหว่างนั้นนะครับพี่ผู้ชายเขาก็เดินเข้ามาแบบประมาณว่าหาว่าผมอะพูด พูดให้ตัวเองดูดีพูดเก่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถอดรองเท้าตบหน้าผม
พี่จะทำอะไรเขาก็เลยบอกว่า ก็กูใส่รองเท้ากูถอดรองเท้าใส่รองเท้าเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับระหว่างนั้นพี่ผู้หญิงเขาก็ โผล่เข้ามาครับผมบอกว่างั้นก็รอคุยกับตำรวจเขาก็เลยโผล่เข้ามาเขาก็ตบผมครับผมก็เอามือไปป้องไว้นะครับไปจับพี่เขาไว้ตอนแรกเขาตบผมยังไม่ได้จับนะครับ
ผมบอกพี่พี่ทำร้ายร่างกายผมนะอย่างนี้ผมแจ้งความนะ
พี่ผู้ชายคนที่มาด้วยกันนะครับ
รู้สึกว่าเขาจะเมาด้วยเขาก็เข้ามาล็อกคอผมจากด้านหลังครับ
ล็อกแรงมากเลยครับแล้วก็กำปั้น
กดไปที่ที่แก้มของผมนะครับ
ก็ล็อกผมไปที่เปลี่ยวครับล็อกไปแล้วก็กำปั้นแล้วก็ขู่
ว่าเดี๋ยวจบเรื่องนี้มึงเจอกูแน่พูดอยู่อย่างนี้ครับ อืมค่ะ
นี่แหละเวลาประชาชนเขาใช้กฎหมายแล้วไม่ใช้กำลังก็
กฎหมายก็ดูแลเขานะเพราะเดี๋ยวเวลาใช้กำลังก็กลายเป็นเรื่องอื่นไปอีก นะครับเอา ค่ะ